ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะคอยรวยคอยรวย

สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่วาไรตี้
ปากท้องของคนอยากรวยกับรายการเศรษฐีป้ายแด
จะพาทุกคนนะคะมาร้านขายไก่ย่าง
ที่ยอดขายนะเดือนหนึ่งประมาณหมื่นตัว
วันหนึ่งรายได้ประมาณหนึ่งแสนบาทแบบจิ๊บเลยนะคะ
จะบอกว่าร้านนี้ก็คือร้านธีรชัยไก่ย่างบางตานค่ะ
อยากรู้ไหมคะว่าทำไมเขาขายดีขนาดนั้น
ต้าจะพาคุณผู้ชมนะคะเข้าไปเจอกับเจ้าของร้านเลย

เอาละค่ะนี่นะคะมาเจอกับเจ้าของร้านนะคะสวัสดีค่ะ

บอกเลยไก่ที่นี่อลังการงานสร้าง
คือเอาจริงนะแค่ยืนตรงนี้ทุกคนหอมมาก

วันนี้ได้สองสาวอย่างน้องจ๊ะและน้องแจ๊กเกอรีน
สองสาวสวยของเรามาย่างไก่ในวันนี้
รับรองว่าสนุกสนานแน่นอนล่ะครับ
ร้านธีรชัยไก่ย่างดำเนินธุรกิจขายไก่มาห้าสิบหกปีแล้วล่ะครับ
เรื่องความอร่อยไม่ต้องพูดถึง
ทั้งการหมักไก่ย่างไก่จนไปถึงน้ำจิ้มสูตรเด็ด
คงความอร่อยไม่มีเปลี่ยนแปลงแน่นอน
การมาร้านก็ไม่ยากเลยล่ะครับ
ขับรถมาทางเส้นถนนประชาชื่น
เข้าซอยเทศบาลรังสรรค์หนึ่ง

สังเกตสวนสาธารณะขวามือ
ชิดขวาเข้าซอยหมู่บ้านชนนิเวศ
ควันไฟเยอะไม่ต้องไปตกใจนะว่าไฟไหม้หรือเปล่า
แต่เป็นสัญญาณว่าถึงพิกัดร้านธีรชัยไก่ย่างบางตานแล้วล่ะครับ
และผู้ที่จะพาเราบุกอาณาจักรไก่ย่างบางตาน
ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเฮียธีรชัยหรือเฮียหูดนั่นเองครับ
ขายได้เดือนละเป็นหมื่นตัวจริงไหมคะ

ตอนนี้มีไก่เป็นตัว ไก่ตัว
เท่าไหร่คะ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบ

อย่างนี้ครึ่งตัว ร้อยสิบบาท แล้วอย่างนี้เป็นสะโพก เจ็ดสิบบาทหน้าอกนี่หกสิบบาท ร้อยสิบบาท สะโพกเท่าไหร่
๑๑๐บาท
แต่อยากรู้ว่าที่ขายดีขนาดเนี้ยอืมเฮียมีกี่
สาขาค่ะ ใช่ทั่วประเทศเลยโอ้ไก่เราเด็ดตรงไหนคะ ตอนนี้ก็ยี่สิบขึ้นแล้วนะ ไก่

ถึงเครื่อง อ่า ไก่เราสด เอาอย่างนี้เลยเดี๋ยวให้เฮียเนี่ยสอนการหมักไก่ ใช่ เพราะว่าทีเด็ดของไก่อร่อยๆอยู่ที่การหมักนะ
เนาะ เฮียพาหนูไปหมักได้ ใช่ค่ะ
ได้เลยครับ เทียบขาดไปเลยล่ะครับน้องจ๊ะมา

พลาดอ้อนขอสูตรการหมักไก่ย่างของ

ชมสักหน่อยแต่วัตถุดิบและ

ต้องอดใจรอกันสักครู่เดียว
ก่อนที่เราจะไปล้วงสูตรลับจากร้านนี้
ขอพาคุณผู้ชมตามกลิ่นหอมหอม
แวะชิมของอร่อยกันที่ตลาดนัดร่มโพ
แยกสาวให้จังหวัดสระบุรี
ไอ้เจ้ากลิ่นหอมที่ลอยมาเตะจมูกเนี่ยครับ
นั่นก็คือกลิ่นของปลาร้าลอย
เมนูเด็ดของเจ๊มาเรียม

เดี๋ยวตักให้ตักให้แป๊บนึงจ้า

ขายปลาร้าลอยแบบนี้มานานหรือยังล่ะครับ

ปลาร้าที่ใช้ผ่านการต้มมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ปลาร้านี้เราก็จะต้มหล่นมาเลย ต้มมาแล้วก็กรองค่ะ
ทำปลามาแล้วเราก็มาต้มที่ตลาด
ปรุงกันสดที่ตลาดไม่แปลกใจเลยล่ะครับว่าทำไมกลิ่นถึงหอมขนาดนี้
วันหนึ่งเนี่ยเจ๊มาเรียมใช้น้ำปลาร้าเยอะไหมครับ
หม้อนี้ปลาร้าก็เกือบยี่สิบโล
ทีเด็ดของร้านเจ๊มาเรียมนอกจากน้ำปลาร้าที่ปรุงกันสดสดแล้ว
พระเอกอีกอย่างหนึ่งก็ต้องยกให้นี่เลยครับปลาดุก
หลังจากปรุงรสน้ำปลาร้าลอยได้ที่แล้วเจ๊มาเรียม
ก็จะใส่ปลาดุกลงไปต้มพร้อมกับน้ำปลาร้า
ใช้เวลาต้มไม่นานประมาณสิบถึงสิบห้านาที
เพื่อให้เนื้อปลาไม่เละจนเกินไป
จากนั้นก็ตักขึ้นมาพักไว้ในถาดเพื่อรอใส่ถุงขายนั่นเองล่ะครับ
วันหนึ่งเจ๊มาเรียมขายปลาวันละกี่ตัวกันล่ะครับ
แปดสิบตัว ตัวละห้าสิบถ้าเป็นชิ้นก็ชิ้นละสี่สิบ
แม่เจ้าต้มกันวันละแปดสิบตัว
เห็นลูกค้ายืนรอเต็มหน้าร้านขนาดนี้กระซิบบอกได้ไหมครับว่า
ยอดขายวันหนึ่งเนี่ยเท่าไหร่
ยังไม่หักก็หมื่นกว่าบาทค่ะ
ขายดิบขายดีแบบนี้ก็คงต้องเหนื่อยไม่น้อย
เจ๊มาเรียมคิดจะยึดอาชีพนี้ไปอีกนานไหมล่ะครับ
ขายจนว่าจะแก่ละ
ก็ขายไปเรื่อยจนขายไม่ไหวอะ
นอกจากจะขายปลาร้าลอยที่ร้านเจ๊มาเรียม
ก็ยังมีน้ำพริกต่างและยังมีทั้งผักสดและผักต้ม
ไว้คอยให้บริการลูกค้าอีกด้วย
หากคุณผู้ชมสนใจอยากลองไปชิมปลาร้าลอย
ฝีมือเจ๊มาเรียมก็แวะกันไปได้ที่ตลาดนัดร่มโพ
แยกเสาให้จังหวัดสระบุรี
หยุดทุกวันเสาร์เปิดขายตั้งแต่บ่ายสามถึงหกโมงเย็นครับ
แต่จากเรื่องของปลาร้าลอยปลาดุกที่กินหอมฟุ้งไปทั่วทั้งตลาด
ช่วงหน้าเราก็จะได้รู้กันแล้วล่ะครับว่า
หมักไก่แบบฉบับของเฮียฮูดธีรชัยไก่ย่างบางตานเป็นยังไง

ไฟไหม้บ้านแล้วก็เสียน้องไปคนนึง
น้องสาวคนสุดท้อง ก็ไปเรียนข้ามสะพานข้ามไม่ทัน เจอรถไฟก็

สามหมื่น สามหมื่นบาทต่อวัน

ช่วงนี้ก็ถึงเวลาที่สองสาวจะมาล้วงสูตรเด็ดเคล็ดลับวิธีการหมักไก่ของร้านธีรชัยไก่ย่าง
บางตานกันแล้วล่ะครับวัตถุดิบและขั้นตอนการทำจะเป็นยังไงตามสองสาวไปชมกันเลยครับ

ผสมอาหารเครื่องกระเทียมพริกไทยบดเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีน้ำปลา

เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยว่าวิธีการหมักไก่สูตรของเฮียเป็นยังไง
ชุดแรกนี้ครึ่งโลน่าจะพอ พยายาม อืม ใส่สี ดีแล้วนะ
หนึ่งตัวนี่น้ำหนักประมาณเท่าไหร่คะเฮีย หนึ่งตัวมันก็
ประมาณโลสามโลสี่ เราก็ลาดอย่างนี้ค่ะ
ข้างบนลงมาอ่าใช่ใช่ใช่ เฮียคะแค่เราลาดแค่นี้
เติมแล้วบางทีเราค้างคืนคืน
เวลาเราย่างเนี่ย มันจะต้องใช้เวลาประมาณกี่นาทีคะ ย่างได้
เฮียค่ะเมื่อกี้หนูยืนอยู่เนี่ยแล้วหนูเห็นว่า

ตู้ละย่างได้ ยี่สิบ ตัวต่อ ยี่สิบ นาที
แล้วการย่างตู้กับการที่แบบย่างแบบเตาถ่านอย่างนั้นแตกต่าง

ย่างถ่านเวลาไขมันมันออกเราก็กลับ
ไขมันมันจะไม่ค่อยออกแต่รสชาติมันจะหวานกว่า อ่าก็จะได้กลิ่นของถ่าน อ่าแล้วมันกลิ่นมันจะหวานกว่า
งั้นเดี๋ยวหนูไปย่างถาดไปย่างไก่จ้า ย่างกันย่างกันจะได้กินกันแล้ว อืม ร้อนใช้ได้นะจ๊ะนะ อ่า

นะคะพี่ เกือบ ยี่สิบ นาที กี่นาทีนะพี่ เกือบ ยี่สิบ นาทีฉันย่างจนมันน่าจะกินได้แล้วจ้า
แล้วของเธออะ ของหนูจะไหม้แล้วค่ะดู
เห็นลีลาทั้งสองคนย่างไก่ไอเราก็อดน้ำลายไหลไม่ได้เลยล่ะครับแต่มีไก่ย่างแล้วมันก็ต้องมีน้ำจิ้มซึ่งน้ำจิ้มก็เป็นอีกหนึ่งทีเด็ดของทางร้านที่ทำให้ลูกค้าติดอกติดใจกินแล้วต้องกลับมากินซ้ำอีกวิธีการทำเฮียหูดก็ไม่หวงสูตรครับเริ่มจากการตั้งน้ำให้เดือด
พรรมาณครึ่งชั่วโมงถิงไว้ให้เย็นตัวก็จะได้น้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้านที่รัชญ์ไก่ย่างแล้วแหละครับ
เย็นสบายด้วย อ่าเริ่มที่จานแรกนะคะก็คือนี่เลยไก่ย่างหนึ่งตัวก็ราคา ใช่
สองร้อยยี่สิบ บาท หิวพอดีเลย
ไก่เนื้อนุ่มจริง ใช่ไม่ต้อง ใส่น้ำจิ้มเลยอะ มันดูนุ่มเลย อะแบบ ขอน้ำจิ้มเฮียก่อนนะ อร่อยแล้วก็คือกลิ่นของ พริกไทยเอ่ยเครื่องเทศเอ่ยมันมีความแบบชัดเลยอะ

ถ้าใครชอบแบบไก่ย่างแบบออกเค็มนิดนึง อ่า

น้ำจิ้มแจ่วก็อร่อยมากแม่ มา
มันมีความแบบว่าเปรี้ยวนิดแบบว่าแซ่บอะ
เข้ากับไก่ได้ดีเลยน้ำจิ้มแจ่ว

อร่อยไหม

ชาติอร่อยมากไม่มีกลิ่นแบบกลิ่นคาวกลิ่นอะไรไม่มีเลย

ราคาถ้วยละร้อยยี่สิบกินเลยนะกัน

กรอบ นุ่มเนาะ

มันอร่อยแล้วมันแบบว่าไม่แข็ง
บางที่เนี่ยไม่เปื่อยเนี่ยเนื้อจะติดอยู่กับกระดูก ไม่อร่อยแต่อันเนี้ยคือแค่แค่ ใช่

แล้วเคี้ยว ละลายหมดเลย น้ำตกหมูเนี่ยหนูชอบนะแบบว่าที่มัน
เป็นเนื้อแล้วผสมกับหนัง

ชอบคือกลิ่นข้าวคั่วแม่ชัดมาก มีความแบบกลมกล่อมพอดี
เป็นรสชาติกลางที่ถ้าใครไม่ได้สั่งว่าเออเอาทานเผ็ดมาก
ก็จะเป็นรสชาติที่เข้ามาแล้วคนกินเผ็ดก็กินได้และกินอร่อย
กินของอร่อยของร้านธีรชัยไก่ย่างกันอย่างอร่อยเลยนะครับสองสาว
น้องจ๊ะน้องแจ๊คแต่กว่าจะมาเป็นร้านอร่อยที่ทำรายได้หลักแสน
และมีลูกค้าแวะเวียนมากินกันเยอะขนาดนี้เนี่ยแถมมีสาขามากกว่ายี่สิบสาขา
เฮียฮูดก็ผ่านเรื่องราวชีวิตมาอย่างมากมายเส้นทางชีวิตของเฮียฮูดที่

จะเป็นอย่างไรเราไปคุยกับเขากัน

กรุงเทพทำได้ห้าสิบวันก็กลับบ้าน ทำงานอะไร

กระเป๋าก็อยากจะเห็นคนช่าง
บ้านก็ทำมีเงินเดือนเดือนสามร้อยสี่ร้อยเราก็อยากจะได้ แล้วทำไมเรากลับบ้านล่ะ

ช่วงดูแลน้อง และตอนนั้นครอบครัวเนี่ย คือเป็นครอบครัวใหญ่ไหม พี่น้อง ใหญ่ครับ พี่น้อง
พี่น้องที่อยู่กันเล็กบ้างโตบ้างประมาณสิบคนอะ

แม่ลูก อ๋อแบบนั้นเลย ชามเดียวกินสิบคน
คือด้วยความที่เป็นครอบครัวใหญ่ด้วย

มีเยอะนะ คือว่าปัญหาเยอะคืออะไรอะคะเฮียช่วงนั้น

หลังคามันเป็นมุ้งจาก

มัน ไม่ถึงขวบนะไปนอนเป โอ้โห เด็กเลยอะ

ก็ปล่อยให้น้องเดินไปโรงเรียนคนเดียว
แต่ว่าจริงแล้วมันก็เคยไปมาหลายเที่ยวแล้ว

สถานีรถไฟบางตาล ค่ะ
แล้วมีกำไรคนหนึ่งเจ็ดแปดร้อยพันหนึ่งสมัยนั้น
สมัยนั้น เยอะ นะเยอะ มาก สมัยนั้น นะโอ้โห รวยถ้า ถ้า

ขายได้วันสามร้อย สองร้อยกว่าบาท
แล้วตอนนั้นที่เข้ามาขายในกรุงเทพที่เราต้องเดินเดินขายอะไรอย่างเงี้ยนานไหมคะ

ปีจ้ะ ยี่สิบปี ยี่สิบปี
ก่อนจะเปิดท้ายผมก็เล่ร่อนตามบัสก่อนนะ

พอเปิดแบบท้ายขายไก่บ่อยไก่ย่างเข้าเสร็จปุ๊บ
ช่วงยุคนั้นรายการทีวีเริ่ม เห็นแววแล้ว อ่า
อ่า มันดังขึ้นเลยใช่ไหมคะเฮีย ใช่
เล่าให้ฟังหน่อยสิครับเป็นไงบ้าง สมัย สมัยนั้นไอทีวีมันก็มาลง

นะครับก็มาสัมภาษณ์คนซื้อไง

เด็กก็กินผมกินตั้งแต่ห่อละบาท

แล้วก็มีคุณป้าคนในซอยนั่นใช่โอ้ยผมไปกินที่นี่กิน

แล้วพอพอเราขายดีๆปุ๊บ
พอรายการมาออนมาออกปุ๊บ

อ๋อเพราะคนก็ต้องมาเยอะด้วยอะเนอะเฮียกีดขวางจรา
จร อ่าแล้วก็ฟันเยอะ ร้องเรียน โดนร้องเรียน

ตอนนั้นเรามีบ้านแล้วซื้อบ้านในหมู่บ้านชนนิเวศ
แล้วตรงเนี้ยที่ตรงเนี้ยยังเช่าอยู่หรือว่าซื้อแล้ว
อ๋อที่นั่งตรงนี้ซื้อแล้ว เท่าไหร่

ยุคนั้น สิบปีได้แล้วนะ

สุดท้ายนี้ค่ะเฮียอยากให้เฮียเนี่ย
ฝากแง่คิดฝากข้อคิดกับคนดูทางบ้านว่า

ต้องสู้ขนาดไหนต้องมีคติในใจขนาดไหน

ถ้าทำอะไรถ้าขายขายดีแล้วก็ไม่บวกอย่างผม

ลูกค้ามาแย่งกันซื้อผมก็ขายเหมือนปกติ
แล้วก็ทำอะไรก็ต้องให้ลูกค้าทานแล้วก็ถูกใจ
ค่ะ ไม่จะทานแล้วก็บ่นไม่ได้แล้ว
ยึดเป็นอาชีพนี้เราต้องทำทำให้เขาชมอะ
อย่างนั้นทำให้พร้อมและขยันซื่อสัตย์
แล้วก็ของก็ต้องทำให้มีคุณภาพ อืม
เรียกว่าต้องใช้ทั้งความขยัน
ความอดทนและความพยายามจริงเลยนะครับ
ถึงจะประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้
กับร้านธีรชัยไก่ย่างบางตาน
แต่ตอนนี้ใกล้จะสิ้นเดือนกันอีกแล้ว
ใครที่ใกล้สิ้นใจไม่ต้องห่วง
เพราะเรามีช่วงอิ่มจุกสามสิบสองบาท
โปรโมชั่นดีที่จะทำให้คุณอิ่มจนจุก
วันนี้เรามีร้านบุฟเฟ่อาหารชิว
ที่เรียกว่าวิวหลักล้านมาฝากกัน
อิ่มจุก สามสิบสอง บาทมาแล้วจ้า
บอกเลยว่าวันนี้ฟินแน่นอนถูกออกถูกใจ

ร้านนี้เป็นร้านบุฟเฟ่สุดพรีเมียม
บรรยากาศดีดีริมน้ำนั่งยาวสามชั่วโมง

และที่สำคัญบุฟเฟ่ของเขานะคะ

ราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท
แต่เราให้คุณจ่ายในราคาเพียงแค่ สามสิบสอง บาทเท่านั้น
ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกติกากันเลยจ้า
กติกาการร่วมสนุกกับกิจกรรม

เมื่อเห็นสัญลักษณ์อิ่มจุกสามสิบสองบาท

ขณะรับชมรายการเศรษฐีป้ายแดง

ที่เฟซบุ๊คเศรษฐีป้ายแดง

มีตั้งแต่ซาซิมิทะเลเผาต่าง

ต้มยำน้ำข้นน้ำใสต้มจืด

น้ำลายแตกเป็นปลาหมึกผัดไข่เค็ม

กุ้งขั่วพริกเกลืออันนี้กุ้งทอดซอส

รวมถึงทะเลดองต่างก็มีด้วย
ทนไม่ไหวแล้วขอชิมก่อนแล้วกันนะคะ
เริ่มที่เมนูซาซิมิเลยจ้า

หอยวานจ้ะ อืมน้ำจิ้มเขาเด็ดมาก

โดดข้ามมาฝั่งนี้หน่อยนะคะกุ้งคั่วพริกเกลือ รสชาติจัดจ้านอยู่นะหอมพริกกระเทียมยำสามไข่นะคะจะอดใจได้ไง รสชาติยำคือแซ่บมากเปรี้ยวเค็มเผ็ดนี่คืออีกหนึ่งเมนูที่ขายดีทุกโต๊ะต้องสั่งมันคือกุ้ง
เด้งอะแล้วมันหวานจริงอะทุกคนอันนี้อร่อย

และเมนูอิ่มจุกของเราในวันนี้ก็คือทั้งหมดนี่นะคะ
บุฟเฟ่สุดพรีเมียมราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท
วิวหลักล้านนั่งกินจุกไปเลยสามชั่วโมง
แต่เราให้คุณจ่ายในราคาเพียงแค่สามสิบสองบาทเท่านั้นนะคะ
ใครอยากอิ่มจุกแบบใบตองแบบนี้
เตรียมโทรศัพท์มือถือของคุณขึ้นมาเลยค่ะถ้าพร้อมแล้วถ่ายค่ะโพสค่ะแคปเลยค่ะ ตอนนี้สัญลักษณ์อิ่มจุกขึ้นมาที่หน้าจอของคุณแล้วนะคะรีบๆเลยค่ะ
แต่จะมีความพิเศษยังไงนั้นเราไปหาน้องใบตองกันเลยครับ
เศรษฐีป้ายแดงกับใบตองมาแล้วจ้าวันนี้มารายงานตัวอยู่แถวย่านประชาอุทิศนะคะ
วันนี้ใบตองไม่ได้มาคนเดียวนะคะมากับคุณอาสุดน่ารักของเราค่ะต้อนรับอาหมูค่ะ

เขาบอกว่าร้านเนี้ยเป็นตำนานความอร่อยนะคุณอาเปิดมาสี่สิบเอ็ด
เขามีคั่วไก่หม่าล่าเผ็ดชา จุดเด่นของร้านเนี่ยเขาอยู่ที่ไก่ที่เขาหมักกันข้ามคืนคุณอา เออ เหรอครับ
รวมไปถึงน้ำซอสของเขาด้วยอันนี้คือจุดเด่นของร้านเลยเดี๋ยวไปล้วงเคล็ดลับกัน
แต่ว่าเขาบอกว่าร้านนี้ขายดิบขายดีคือก่อนหน้านี้เคยขาดทุน
ขาดทุนไปสามปีอยู่ดีก็มียอดขายถึงสามหมื่นบาทต่อวัน

ใช่อะไรที่เป็นจุดขายจุดเด่นที่ทำให้กลายเป็นเศรษฐีป้ายแดงขนาดนี้

ไก่เจ๊เหนียวสองห้าสองสี่ร้านตำนานความอร่อยของคั่วไก่ทีละหม้อ
อยู่ถนนประชาอุทิศปากซอยหกสิบทับหนึ่งเปิดมานานกว่าสี่สิบเอ็ดปี
โดยเจ้าของร้านนั่นก็คือเจ๊เหนียวคนนี้นี่แหละครับ
โดยเมนูที่ร้านก็จะประกอบไปด้วยก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่สูตรดั้งเดิม

และยังมีเมนูก๋วยเตี๋ยวน้ำสูตรโบราณ
ซึ่งร้านนี้ได้รับสูตรมาจากรุ่นคุณแม่เปิดสาขาแรกที่บางลำพู
จุดเด่นของร้านคั่วไก่เจ๊เหนียวนั่นก็คือ
ตัวเนื้อไก่ที่มีการหมักข้ามคืนนั่นเองล่ะครับ
วันนี้ให้น้องใบตองไปตามขอสูตรลับความอร่อยกันเลย
คุณอาดูนะร้านนี้เขาบอกว่าจุดเด่นของเขาคือคั่วแบบหม้อต่อหม้อ

มันจะหอมกว่าแล้วมันเครื่องปรุงเครื่องอะไรมันก็จะอยู่ในหม้อนี้
วันหนึ่งอะเจ๊เนี๊ยวค่ะเคยแบบยอดขายสูงสุดเนี่ยทำไปกี่หม้อต่อวัน

สี่ร้อยชามแล้วรายได้ต่อวันอะ
รายได้ถ้าขายได้เต็มที่เลยนะ

เจ๊เนี้ยวเราเคยรู้จักกันก่อนเปล่าลูก?

แม่ขอดูไก่หน่อยได้ไหมไก่เป็นยังไง

นี่ คือไก่ใช่ไหมคะ หมักค้างไว้หมักเนื้อไก่วันหนึ่งประมาณกิโลฮะ ยี่สิบ ยี่สิบโลค่ะ

คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือเนื้อไก่ที่ผ่านการหมักมาแล้วหนึ่งคืน
ซึ่งเป็นสูตรการหมักที่ส่งต่อมาจากรุ่นคุณแม่ของเจ๊เหนียว
เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยคุณผู้ชมคงอยากได้สูตรลับกันใช่ไหมล่ะครับ
วันนี้เจ๊เหนียวก็ใจดีใจดีเปิดสูตรลับการหมักเนื้อไก่ไปดูกันเลยครับ

มันจะได้ทั่วกันแล้วจะได้ละลายเป็นเนื้อเดียวกัน
พอเป็นเนื้อเดียวกันเสร็จปุ๊บเราก็ใส่ไก่
ใส่น้ำเปล่าค่ะต้องขยำสักพักหนึ่งเลย
ถ้าขยำจนเนื้อไก่มันได้เครื่องปรุงแล้ว
แช่ไว้หนึ่งคืนเพื่อจะมาใช้ของวันรุ่งขึ้น
โอเคค่ะ เสร็จขั้นตอนการหมัก
นอกจากเนื้อไก่ที่เป็นสูตรเด็ดของร้านแล้ว
อีกหนึ่งอย่างคือตัวน้ำซอสใช่ไหมคะนี่นะคะ
ซอสที่ผ่านการเคี่ยวแล้วก็ปรุงมาแล้ว

สมคืออันนี้ซอสปรุงรสอันนี้ซีอิ๊วอันนี้น้ำตาล

แล้วเราก็จะมาเคี่ยวเพื่อให้น้ำตาลมันละลาย
ใช้เวลาสิบนาทีค่ะเพื่อให้น้ำตาลมันละลาย
มีเมนูอะไรฮอตฮิตบ้างในร้าน

ก็คือคั่วไก่ที่เป็นรสชาติแบบดั้งเดิม

ไม่เคยกินคั่วไก่มาล่าเลย เดี๋ยวลอง

อันนี้ทำให้ลิ้นชาคืออันนี้

คุณอาเดี๋ยวคุณอารอรับประทานอย่างเดียวเลยนะคะ

แม่ให้อาหมูไปรอชิมแบบนี้

คงจะขอเคล็ดลับการทำคั่วไก่สูตรมาล่า

มาติดตามกันต่อในช่วงหน้าครับ

ท้ายก็ทะเลาะกัน

เศรษฐีป้ายแดง
เรายังอยู่กับรายการเศรษฐีป้ายแดง

ซึ่งเป็นที่ตั้งของเทพเจ้ากวนอู

และใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
แถมยังมีเทพเจ้าตามตำนาน
สามก๊กครบทั้งสามองค์อีกด้วยนะครับ

ที่ช่วยขจัดปัดเป่าความทุกข์โศก
ให้กับผู้ที่ศรัทธาอีกด้วยล่ะครับ
ซึ่งจะมีความศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหน

เราตามสินแสชัยไปกันเลยครับ
มาที่ศาลเจ้าพ่อกวนอู
จุดแรกที่เราจะต้องมากราบไหว้ศาลฟ้าดินก่อน

คือเหมือนกับปากประตูสวรรค์เลย
เพื่อจะไปเข้าถึงรายงานต่อเง็กเซียนฮ่องเต้
ก็คือองค์ประธานของสารเทพเจ้ากวนอูที่นี่นะครับ
ด้านหลังผมนะครับก็คือพระมหาโพธิสัตว์กวนอู
ผู้มีจิตเมตตาและเฮ่าหารนะครับ
คนที่มากราบขอพรท่านนะครับ
บนบานสารเก่าให้ขอพรกับท่านเกี่ยวกับความสำเร็จ
สอบเข้าข้าราชการหรือเลื่อนขั้นตำแหน่งหน้าที่การงาน
เมื่อสำเร็จก็จะเอาง้าวมาถวายท่านนะครับ
จุดนี้นะฮะเป็นจุดเขาเรียกว่าแปะกงนะครับ
หรือเรียกว่ากำเทียงไต่ตีนะครับ
มีสถานะเท่ากับเจ้าเมืองเหมือนกันองค์หนึ่งนะครับ

เพื่อให้ท่านเนี่ยนะครับขจัดสรรพสิ่งความชั่วร้ายออกจากในร่างกาย
ถ้าหากใครโดนคุณสัยมาให้มาขอพร
ให้ท่านขจัดเพศภัยออกจากนะฮะชะตาชีวิต
จุดนี้เขาเรียกว่าจุดพระสังขจาย
คนจีนเขาเรียกว่าปูกุ้ยฮุกนะครับ

ส่วนมากนะครับคนจะมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องนะครับ
เงินทองค้าขายและความสำเร็จ
บางคนมาเสี่ยงทายโดยใครใช้เหรียญนะครับ
โยนเข้าจุดตำแหน่งท้องที่มีสดืออยู่นะครับ
โยนผ่านเข้าไปปุ๊บก็จะเกิดความสำเร็จได้นะครับ

ก็คือองค์สามเทพเจ้าในตำนานในสามก๊กนะครับ
กลางก็คือองค์เทพเจ้ากวนอู

ขอพรได้บริวารที่ซื่อสัตว
หรือการบริหารบ้านเมืองได้พบแต่บริวาร
ที่ช่วยบริหารบ้านเมืองให้เกิดความซื่อสัตว์
เทพเจ้าเล่าปีคือพี่ใหญ่
ท่านมีความเมตตาสูงส่งมากนะ
ท่านขอพรเกี่ยวกับได้พบคน

หรือได้บุตรหลานดีที่มาช่วยส่งเสริมวงตระกูล
ท่านเป็นปางนักรบบูดุดัน

บุกน้ำลุยไฟสามารถผ่านพ้นไปได้ดีนะครับ
ศาลนาจาซาไทจื้อนะครับ
เทพเจ้านาจาท่านมีฤทธเดชมากท่านเป็นขุนพลนะฮะแห่งโภคทรัพย์
และเป็นขุนพลแห่งความสำเร็จใครมาขอพรในการขายที่นะฮะ
ซื้อที่ก็จะมาเกิดความสำเร็จได้
เพราะฉะนั้นเอาหลังโฉนดนะครับมาฝากท่านไว้นะฮะ
และก็จะเกิดความสำเร็จเกิดขึ้นได้ถ้ามาศาลนี้ในทุกวันเสาร์นะครับ
จะมีการประทับทรงเชิญองค์เทพนาจามาประทับทรงโดยผ่านนะฮะ
ร่างของมนุษย์มาประทับทรงเพื่อมาแก้ไขปัดเป่าทุกภัยต่าง
ส่วนมากคนมาขอพรนะมาปรึกษาท่านประสบความสำเร็จทุกคนไป
สินแสชัยใช่เลย ได้รับพรขจัดปัดเป่าความทุกโศกเสริมความศรัทธาจากศาลเทพเจ้ากวนอูนครปฐมกันเรียบร้อย
เราก็ขอกลับไปที่ร้านคั่วไก่เจ๊เหนียวกันอีกครั้งเมื่อช่วงที่แล้วเราได้เห็นเคล็ดลับการหมักไก่
และการทำน้ำซอสสูตรเด็ดของทางร้านกันไปแล้วตอนนี้ก็ได้เวลาที่น้องใบตองจะบุกเข้าครัว
ไปล้วงเคล็ดลับการทำคั่วไก่เมนูเด็ดกันแล้วล่ะครับ คั่วไก่หม่าล่า ไก่
ค่ะ โอ้ เออ ลงไป ป๊าบ คือเส้นสำหรับคั่วไก่มันจะแข็งกว่าใช่ไหมคะ?
มันจะนุ่มค่ะ เส้นมัน เส้นมันจะไม่ขาด อ๋อมันจะนุ่ม กว่าเหรอ ป๊าบอีกสักที
เติมลงไป

อ่าใส่หมึกกรอบนะแม่เนาะ

อันนี้คือผงหมาล่านะคะที่บอกไปเมื่อกี้

นิดนึงเดี๋ยวชาเยอะ

ตัดความเผ็ดอย่างนี้เนาะแม่เนาะ

หมาล่าตอนนี้คือแบบลอยขึ้นมา

เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราให้น้องใบตอง
กับอาหมูไปชิมกันเลย

ขอแถมอีกหนึ่งเมนูเด็ดที่ขายดีขายดี
นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวน้ำสูตรโบราณ
ที่ใช้น้ำซุปที่เคี่ยวกว่าสี่ชั่วโมง
ลับการทำจะเป็นยังไงตามเจ๊เหนียวไปกันเลยครับ

ปลาหมึกค่ะตั้งฉายนิดหน่อย

ซอสปรุงรส
เส้นใหญ่ค่ะ

ผักโรยพริกไทยกระเทียมเจียว

ได้ทั้งคั่วไก่สูตรมาล่า
พร้อมกับเคล็ดลับการทำก๋วยเตี๋ยวน้ำสูตรโบราณกันไปแล้ว
ต่อไปเราให้น้องใบตองและอาหมู
ชิมรสชาติความอร่อยกันเลยครับ
ได้เวลาชิมแล้วค่ะเมื่อกี้เข้าครัวแอบไปดูคุณแม่เขย่าหม้อ

อันนี้คั่วไก่หมาล่านะคะแล้วก็มีแบบคั่วไก่น้ำด้วย
ทั้งหมดนี้จานละชามละห้าสิบห้าบาทเท่านั้น

มันแห้งๆนะคั่วได้ดีพอดีจังหวะเลย อร่อย

ไม่ได้ใส่ซอสไม่ได้แบบเพิ่มอะไรเลยอะ
ตัวไก่คือเขามีรสชาตินิดนิดนะคะ
ก็คือมีความนุ่มหอมแล้วมันเข้ากับเส้นพอดี
รสชาติคือเข้ากันแบบกลมกล่อมมาก
มันมีความหอมของการคั่วไก่อะ
ขอบกระทะนี่ก็จะเป็นคั่วไก่หมาล่า
ที่ไม่เคยกินมาก่อนเลยครั้งแรก
หมาล่าก็นะซ่าซ่าซ่าซ่าเบาแต่หอมนุ่มกำลังดี
เขาจะเป็นกลิ่นหมาล่าครับเพิ่มความแบบเผ็ดเผ็ดจัดจ้านขึ้นมานิดนึง
คือพอมันเป็นไก่หมักอะแล้วมันโดนผงหมาล่าเข้าไป

คือจะบอกว่าตัวจุดเด่นของร้านเขาคือน้ำซอสใช่ไหมคะ
ที่เป็นสูตรของทางร้านนี่แหละเป็นตัวที่ควบคุมที่ทำให้รสชาติของก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่อะ
มันกลมกล่อมขนาดนี้เพราะเขาไม่ได้ปรุงอะไรแบบเพิ่มนอกจากนั้นเลยคุณอาครับ
แบบน้ำคนละจานไม่เคยกินก๋วยเตี๋คั่วไก่แบบน้ำอะ

เหมือนมันโล่งอะกินแล้วมันแบบเออสดชื่นคล่องคอ
อยู่ในนี้ แล้วมีปลาหมึกด้วย อ่า

วันนี้ก็มาเจอรสชาติที่คุ้นลิ้นนะครับ

ก็อันนี้ก็ อันนี้ก็แบบแปลกใหม่ดี
แต่อันนี้คู่กันเลยอันนี้ให้บทสิบเต็มเลยทั้งคู่
จะบอกว่าสิบสิบสิบ ใช่

แล้วเดี๋ยวคุณอาจจะไปร้านกาแฟใช่ไหม

อะได้เดี๋ยวที่เหลือหนูจัดการให้
ได้ค่ะ จ้า

ต่อไปเรามาเปิดเส้นทางชีวิตของเจ๊เหนียว

อดีตเคยเปิดร้านคั่วไก่มาแล้วหนึ่งรอบ

เพราะเป็นหนี้นอกระบบเฉียดแสน

แต่เก้าหมื่นสมัยก่อนคือเยอะมาก
ร้านคืนเราก็ย้ายมาขาย ริมถนน
ขายไปขายไปยอดก็ตก
มันมีค่าใช้จ่ายส่วนตัวอีก ค่ะ

งานก็ไม่มีแล้วร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ที่เคยทำเนี่ยปิดไปแล้วแล้วเอาเงินจากไหนให้ลูกไปโรงเรียน

เขาก็ให้มาวันละแปดสิบบาท
ซึ่งแปดสิบบาทเนี่ยเราแตะต้องไม่ได้เลย

ไม่มีก็เราถือว่าลูกเราอะ

ส่วนเรานี่เราก็ไปไปเอาดาบหน้า

คือแม่ไปกินข้าวในบ่อนนะคะ

แล้วแม่ไปทำงานในบ่อนแม่หรือไปกินข้าวอย่างเดียว

ตอนแรกไปกินข้าวก่อนข้าวฟรี

เพื่อนเขาแนะนำแล้วเขาชักจูงเข้าไป

เงินร้อยแบงค์ร้อยนี่เกือบปีอะ เห็นว่าแม่ทำอยู่
ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นคุณแม่

เลยมาใช้เวลาห้า สี่ห้าปี
เอาเงินไปเล่นเยอะขนาดไหนต่อวันต่อวัน
ประมาณสองหมื่นแต่แต่ไม่ได้ไม่ใช่ได้เสียถึงขนาดนั้น

แล้วแม่เคยเสียเยอะสุดเท่าไหร่จำได้ไหม?

ไม่ได้บอกรายละเอียดเขาแต่ไปเล่นเขารู้
แล้วลูกบอกไหมแม่หยุดเถอะอะไรมีการมีการแบบว่าทะเลาะกันไหม
จากพูดดีจากบอกจนทะเลาะกัน

แล้วแม่อยู่ในวงไพ่อะ
นอกจากเล่นไพ่แล้วอะสูบบุหรี่ด้วยเหรอ

เล่นไปสูบบุหรี่ไปอย่างเงี้ยเหรอหนักขนาดไหนคุณแม่

ลูกเริ่มจะแบบไม่ไม่พอใจแล้วไหมคะคุณแม่?

เอาอย่างนี้เลยเดี๋ยวให้คุณพี่เข้ามาคุยด้วย

จุดไหนที่ไม่ไหวแล้ว

คือคุณแม่เนี่ยออกจากบ้าน
มามาม้าเนี่ยออกจากบ้านตั้งแต่แบบเที่ยงกลับมาทีที่ค่ะ

ให้เขาเลิกแต่เขาก็คือยืนยันว่าเขายังเลิกไม่ได้
คุณแม่คิดอะไรตอนนั้นอะ ไม่ได้คิดอะไรใช่ไหม

สุดท้ายก็ทะเลาะกัน

ทะเลากันเลยลูก๓คนกับแม่

ก็แบบไม่อยากคุยต่อแล้ว

บอกแล้วจะให้ทำอะไร

เพราะว่าเรามีฝีมือทางนี้อยู่แล้ว

คนก็ไปหาที่หาทาง แปลว่าลูกๆเองช่วยหาทางออกให้คุณแม่ คิดยังไงตอนที่ลูกมาเสนอ ใช่ครับ

แมวเหนื่อย ฉันเหนื่อยมาดูนี่ดูมือดิเนี่ยดูเนี่ยเนี่ยนี่มือมหาลัยกับมือมาปฐ

เป็นผู้ตอบภัณฑ์หรือเป็นผู้ตอบภัณฑ์หรือเป็นผู้ตอบภัณฑ์หรือเป็นผู้ตอบภัณฑ์หรือเป็นผู้ตอบภัณฑ์หรือเป็นผู้ตอบภัณฑ์หรือเป็นผู้ตอบภัณฑ์หรือเป็นผู้ตอบภัณฑ์หรือเป็นผู้ตอบภัณฑ์หรือเป็นผู้ตอบภัณฑ์หรือเป็นผู้ตอบภัณฑ์หรือเป็นผู้ตอบภัณ
ไว้อยู่แล้วว่า เราอยากจะได้รสชาติอาหารที่มันเหมือนเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว ใช่ครับแต่นำเสนอแบบทันสมัย ส่วนเรื่อง ที่สองก็มองของเรื่องสถานที่ ต้อง สะอาดนะฮะ แล้วก็ต้องสว่าง แล้วก็ต้องสบาย สบายต้องติดแอร์ อืมเป็นสูตรดั้งเดิมของคุณแม่ ค่ะ อืม location อืม สุดท้ายอย่างที่บอกไปเพิ่มเมนูให้มันทันสมัยขึ้นกับเมนูคั่วไก่ หม่า ล่า แล้วคนมารีวิวหรืออะไรที่ทำให้ แบบ ที่เป็น แบบอ่าครับ

สิ่งที่มันได้มากกว่าเป็นตัวเงินของวันนี้นะครับ
ผมมองว่าเขารู้สึกว่ามีคุณค่าและมีพลังครับ
และที่จะใช้ชีวิตต่อไปมันทำให้แบบอิ่มเอมครับ
น่าจะหลายคนที่ดูอยู่อาจจะมีปัญหาแบบนี้
คุณแม่อายุเยอะว่างงาน ครับ
ลูกอยากจะบอกอะไรถึงคุณแม่บ้าง

ในเมื่อมันมีความความต่างของของของรุ่นอยู่นะครับ ค่ะ เราก็ต้องหาปัญหาให้เจอก่อนว่าจริงๆเขาอะต้องการอะไร
ก็ให้ในสิ่งที่เขาต้องการที่ที่เรามองว่ามันเหมาะสมนะครับ

คุณแม่ค่ะฝากร้านถึงคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
เปิดทุกวันหยุดวันพุธที่สองและพุธที่สี่ของเดือนค่ะ
สั่งออนไลน์ได้ไหม เดลิเวอรี่ได้ไหมคะ มีทุกแพลตฟอร์มช่องทาง มีทุกช่องทางครับ
นะคะสั่งกันมาได้เลยนะคะวันนี้ขอบคุณแม่นะคะแล้ว ขอบคุณพี่หยก นะคะนะคะ ขอบคุณครับ น้องตอง ครับ

ร้านแบร์เฮาส์สาขาพุทธบูชานะคะ
สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเศรษฐีป้ายแดงแล้วค่ะ